เมืองร้อนกันหน่อยกับเรื่องของกรกตแล้วก็เรื่องของคุณธนทร
ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพูดถึงกันอยู่
และพร้อมจะดำเนินคดีกับบุคคลที่ใช้ถ้อยคำดูหมินเหยียดหยามจนทำให้เสียหายนะครับ
ปีห้าเจ็ดกับห้าแปดต้องขึ้นสารทหารเท่านั้น

ถูกต้องนะฮะไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อย

เขาก็ชี้แจงบอกว่ากฎหมายมีผลบังคับใช้กับทุกคนเท่าเทียมกัน
และขอให้มั่นใจว่าไม่ใช่ผู้เห็นต่างถึงต้องขึ้นสารทหารเท่านั้น
คนที่ถูกนำคดีไปฟ้องที่สารทหารต้องเป็นผู้ที่กระทำความผิด
ในช่วงเวลาของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งระบุไว้มีคดีอยู่ สี่ ประเภท
ของกลุ่มงานความมั่นคงที่กำหนดให้ไปฟ้องที่สารทหารเท่านั้น
ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับเพราะทุกศาลนั้นจะพิจารณาตามตัว
ของบทกฎหมายภายใต้บรรทัศน์เดียวกัน เมื่อมีการกระทำความผิด
ควรจะยอมรับผลการกระทำของตนเองเพราะไม่มีใครบังคับให้กระทำความผิดได้
ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็ยังคงเดินหน้าขอบคุณ
ประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่นครปฐมพร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงคดีต่าง
ที่เกิดขึ้นกับพักอนาคตใหม่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ทำให้พักหวั่น

และเชื่อว่ามีความพยายามทำให้แก่นำของพักนั้นมีคดีความ
แต่ส่วนตัวยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์
ส่วนจะเป็นการกันแกล้งหรือไม่นั้นขอให้ประชาชน
วิจารณญาณในการดูเหตุการณ์ด้วยตัวเองครับ
สสทั้ง แปดสิบ กว่าคนของพรรคอนาคตใหม่ รวมถึงตัวผมเองด้วย มีอำนาจแล้วเข้าไปในสภาแล้วจะไม่ทุจริตจะไม่โกงกินจะไม่เอาเงินของ
ภาษีประชาชนมาใช้เพื่อประโยชน์ของพวกเราเอง อันนี้สัญญาไว้ได้นะครับ และตั้งใจจะทำอย่างนี้ อืมนะ
ยังคงไฟแรงอะนะยังคงมีแรงยังคงมีพลังในการจะเดินสายขอบคุณ
แล้วก็ไปพูดให้คำมั่นสัญญากับประชาชนที่นครปฐม
นะฮะแล้วก็มีการขึ้นรถแห่ขอบคุณที่ตลาดศรีอ่าตลาด
ตรีศุกร์จังหวัดนครปฐมท่ามกลางประชาชนที่ไปยืนรอถ่ายรูปกัน
เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีคนที่อยู่อาศัยอ่าตรงนั้นเนี่ย
ติดข้อความว่าอย่าดึงฟ้าต่ำอย่าทำหินแตกอย่าแบ่งแยกแผ่นดิน
อย่าทำตนเป็นคนหนักแผ่นดินนะฮะแล้วพอขบวนเดินทางกลับ
เจ้าของป้ายก็เอาข้อความนี้ออกเลยก็ไม่รู้ว่าการติดป้ายแบบนี้ต้องการจะสื่อถึงใคร
ให้เห็นพอเขากลับก็เอาออกว่าอย่างนั้น
ต้องการจะให้ขบวนของคุณธนทรเห็นนั่นแหละใช่ไหม

กรณีของการดำเนินคดีอาญากับนายธนทรในมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ
ที่จะมีเสร็จภาพในการแสดงออกและสมาคมและชุมชนโดยสงบ
งดเว้นการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาอย่างมิชอบ
เพื่อปิดปากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
นอกจากนี้นะครับก็ขอเรียกร้องให้ทางการไทยยุติการใช้สารทหาร
เพื่อไต่สวนคดีพลเรือนไม่ว่าจากกรณีใดด้วยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
หลังจากมีการวิพากษ์วิจารณ์การจัดเลือกตั้งที่ผ่านมาอย่างกว้างขวางนะครับ
เมื่อวานนี้กรกตมีการเผยแพร่เอกสารข่าวในเว็บไซต์
ที่กรกต ฟ้องหมินประมาทผู้ที่เผยแพร่และแชร์ข้อความเกี่ยวกับการทำงานของกกต.
โดยระบุว่าการวิภาควิจารณ์การทำงานนั้นเป็นสิทธิ์ของประชาชน
แต่การแสดงความเห็นที่มีข้อความดูหมินเหยียดหยามทำให้กรกตนั้นถูกเกลียดชัง
จึงมีความจำเป็นจะต้องดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้ได้รับความเสียหาย

จำเป็นจะต้องกระทำการดังกล่าวเพื่อดำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
นี่ครับก็คือเอาง่ายใครไปแชร์ไปตำหนิไปวิภาควิจารณ์ไป

เยอะครับในโซเชียลเขาจะดำเนินคดีถ้าทำให้เขาเสียหาย

อืมนะฮะ
รวมไปถึงกรณีที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยก็โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก
เตือนการคำนวณจำนวนสอสอบัญชีบรายชื่อของกรกต.
และเรียกร้องให้กรกตยึดหลักการไม่ทำงานสนองความต้องการสืบทอดอำนาจของคนเพียงกลุ่มเดียว
อย่าทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องผิดหวัง
กรกตก็ชี้แจงว่ายืนยันจะไม่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อตอบสนองต่อนักการเมืองพรรคการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะ
และกรกตจะยึดถือในความถูกต้องความชอบด้วยกฎหมาย
จะไม่ทำการใดเพื่อเอื้อประโยชน์ให้บุคคลหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือบุคคลใดๆโดยเด็ดขาด
ก็หวังว่าเสียงเหล่านี้จะไปถึงประชาชนแล้วก็หวังว่าจะทำให้ประชาชนยอมรับได้ นะในการดำเนินการทั้งหมดของกกต.